คนนี้ค่ะ เป็นธาตุยาเสพติดหลอนยาบ้าคลั่งยาบ้า

จับยายกับน้าสาวขังไว้ในบ้านแล้วจุดไฟเผา
เขาตายทั้งเป็นอยู่ในกลองเพลิงในบ้านหลังนั้น
ทีนี้พอจับตัวคนก่อเหตุได้
ค่อยฟังไปนะคะเพราะพฤติกรรมมันหนักหนาสาหัส
กว่าแค่จับเขาขังไว้ในบ้านแล้วย่างสดอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่พื้นที่ของเขาสนชัยนะคะ
ตำรวจสพเขาสนชัยกู้ภัยแล้วก็หน่วยดับเพลิง
รวมถึงแพทย์พยาบาลเร่งลงพื้นที่เกิดเหตุ
มีคนแจ้งว่ามีไฟไหม้เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวเกาะด้วยปูนนะคะ
ในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าโอ้โหไฟนี่กำลังโหมลุกไหม้บ้านหลังนี้เลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วก็ตรวจสอบภายในบ้านเจอผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
ศพแรกคือคุณยายเชือนตั้งวัฒนากุญชัยอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านแกอายุเยอะแล้วแกก็เดินไม่ค่อยได้ด้วยแกไม่ค่อยสบาย
อีกคนนึงคือลูกสาวของยายเชือนนะคะคุณรัตนาหนูนินวัยสี่สิบเอ็ดปี
ถูกไฟคลอกทั้งคู่ ตรวจสอบบ้านดูปรากฏว่าประตูด้านหน้าถูกล็อกเอาไว้
ใกล้กับสารพระภูมิหลังบ้านมีกระเป๋าสตางค์ที่ว่างเปล่าตกอยู่
คือไม่มีเงินอยู่ในนั้นเลยนี่เห็นไหมคะบ้านถูกล็อก เปิดไม่ได้
ถามผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า จังหวะที่เดินมาก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
หลานชายของบ้านนี้ที่ชื่อกฤษดาสอนคงอายุสามสิบหกปี
แต่สภาพก็คือหลอนยาคลั่งยามาเลย
มือขวาถือมีดมือซ้ายถือขวานเดินวนไปวนมารอบบ้าน
ชาวบ้านเห็นชาวบ้านเดินหนีอะค่ะ ครับ
ถึงกับว่าไม่หาข้าวเลยไม่รู้ว่ามันเบรกอันนี้มันเป็นปลาเป็นไม้

นี่อยู่กี่คนนะ สองคน สองคนนั้น คน
ซึ่งชาวบ้านถึงเขาจะเดินหนีแต่เขาก็ดูสถานการณ์อยู่ห่างนะ
รอแค่ตำรวจมารวบแล้วตำรวจก็มาจับตัวจริง

เบื้องต้นไม่ได้มีแค่มีดกับขวานนะคะเพราะพอค้นตัวเข้าไปถึงแม้จะใส่เสื้อผ้าแค่เสื้อกับกางเกงเนี่ยเจอไม้ขีดไฟด้วยค่ะ
ตรวจสอบประวัติดูซิ ว่าผู้ชายคนนี้นายกฤษดาคนนี้เนี่ยประวัติเป็นยังไงอ๋อ
เพิ่งถูกปล่อยตัวจากโรงพักเลยนะคะสดร้อน
สาเหตุที่ไปติดคุกมาในโรงพักเนี่ยก็คือคลั่งยาเสพติดแล้วทำร้ายร่างกายน้าชายของตัวเองค่ะ
เราก็เลยไปคุยกับนายจำนงนะคะน้าชายที่ถูกทำร้ายร่างกายนี่แหละ
เขาบอกว่าบ้านเขากับบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตร
หลังจากวันที่เขาถูกหลานเมายาทำร้ายร่างกายเขาไม่อยู่เลยนะบ้านหลังนี้
เขาหนีไปอยู่ที่อื่นเลยยี่สิบกว่าวันไม่กลับมานอนบ้านเลยเพราะว่ากลัว
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคราวเคราะห์มันจะมาเยือนที่บ้านของคุณยายเชือน
ได้คุยกับนายเดียวนะคะลูกชายคนโตของผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าเขาติดใจการตายของแม่มาก
ถึงแม้ว่าแม่เขาจะร่างไหม้ดำเป็นตอตะโกจากการถูกไฟคลอก
แต่ขอเถอะส่งศพไปชนะสูตรให้หน่อย
เพราะเขาเชื่อว่าแม่ไม่ได้ตายจากการถูกไฟเผาอย่างเดียวแน่

เชื่อว่าจะต้องมีการทะเลาะกันก่อนเกิดเหตุ
เบื้องต้นนะตำรวจก็สันนิษฐานว่ากฤษดาน่าจะเมายานั่นแหละ
เมายาหลอนยาคลั่งยาแล้วก็เลยตั้งใจจะมาขโมยเงิน

แต่พอทั้งสองไม่ให้เงินก็อาจจะมีการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จุดไฟเผาก่อนจะเดินออกมานอกบ้านแล้วล็อกประตูขังเอาไว้
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยหลังจากที่จับตัวกฤษดาได้ก็ขอตรวจปัสสาวะก่อนเลยนะคะ
ไม่ต้องสืบนะคะม่วงค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังสอบปากคำไม่ได้ค่ะ

หลอนยาไม่หายยังพูดไม่ได้แบบวกไปวนมาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ

แล้วก็ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ย
ไฟไหม้จากอะไรจากการจุดไฟแชคจากการราดน้ำมันจากอะไรยังไงแบบไหน
รวมถึงคนตายเนี่ยโดนอะไรมาบ้าง
ล่าสุดค่ะ รู้สึกว่ากฤษดาจะส่างยาแล้ว
ตำรวจก็เลยสอบปากคำได้นี่ส่างแล้วแต่ส่างยังไม่เต็มร้อยนะดูอาการสิ
แล้วคุณดูแววตากับสีหน้าเขาสิฮะเหมือนเขาจะมี

ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยหน้าตาดูเขินอายอะค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณเพิ่งจับญาติของคุณขังไว้ในบ้าน

ถูกต้องแต่คุณต้องฟังสิ่งที่เขาให้การกับตำรวจ
แล้วดูสีหน้าของเขาไปด้วยนะว่าเขาพูดมันออกมาได้ยังไง
กฤษดายอมรับสารภาพกับตำรวจบอกว่า
ผมฆ่าย่ากับน้าจริง
แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ อ้าว แล้วใครทำอะ
หมอเลี่ยม หมอผี หมอผีมากระซิบข้างหูบอกว่าหมอเลี่ยมคือใครครับ หมอผี
ฆ่าสิฆ่าสองคนนี้เลยฆ่าเขาซะบอกแบบนี้
แล้วเล่าเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เขามาถึงบ้านบ้านของยายเชือนย่าเชือนเนี่ย
เขาเดินไปหยิบกระเป๋าสตางค์ในกระเป๋ามีเงินอยู่สามพันบาท
ระหว่างที่หยิบเงินตอนนั้นเนี่ยยายเชือนหลับอยู่
ไงจังหวะหยิบเงินคงหยิบเสียงดังอะยายเชือนแกเลยรู้สึกตัวตื่น
ยายเชือนแค่ตื่นนะยายเชือนเป็นผู้ป่วยที่เดินไม่ค่อยสะดวกนะ
สิ่งที่กฤษฎาทำก็คือเอามีดทำครัวกระหน่ำแทงท้องยายเชือนหลายสิบแผล
จากนั้นเอากริดที่พกติดตัวมาด้วยกระหน่ำแทงนางสาวรัตนา
แล้วค่อยเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาแล้วเดินมาล็อกประตูบ้าน
กฤษดายังคงยืนยันคำเดิมว่าคุณตำรวจ แต่เหตุการณ์เนี้ย

หมอเลี่ยมบอกจริงจริงหมอเลี่ยมสั่งฆ่า ตำรวจก็เลยเออเอออะ
ไอ้หมอเลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันสั่งฆ่าใครอีกไหม

พอตอบคุณตำรวจว่ามีอีกสองคนเสร็จปุ๊บ
เขาเบือนสายตาไปที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานหญิงพัทธลุงสองคน
แล้วพูดออกมาว่าสองคนนี้แหละ โอ้โห
การแบบแทงอย่างเดียวเลยเหรอ จึงปีบ่าวจุดเชื้อเพลิง กับผม

ผ้าเหรอ กลายเป็นตัวมัน ลาดลาด จุดเลยแม่น เทพติด
อันไม่บอกน้องเร็วทำทำไม พี่บ้าไม่
ดูเขาเหรอ ไม่ เอ้า
ทำหรือไม่ยัง หมอลีหมอลี

นี่ยิ้มด้วยอะคือดูเอาไว้นะคะ
ยาเสพติดอย่าคิดว่าแค่เสพแล้วมันไม่เป็นอะไร

แสดงสีหน้าท่าทางแบบนี้หลังจากก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่า

ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วค่ะ
จากเหตุการณ์หลานฆ่าญาตินะฮะ